ประเทศไทยพยากรกับ ห้า กูรูผู้เชี่ยวชาญและ เก้า หมอดูชื่อดัง
นะครับคุณผู้ชมในวันนี้เรามาติดตามกันต่อครับ

และถ้าหากว่ามองนับจากวันนี้ไปอีก สิบ ปีข้างหน้า
คุณภาพชีวิตของเด็กและผู้สูงอายุน่าเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปัจจัยหลักก็จะมาจากเรื่องของเศรษฐกิจและสังคม
ติดตามรายละเอียดช่วงนี้พร้อมกันครับ
การมีคุณภาพชีวิตที่ดีคือการมีชีวิตที่มีความสุข
นิยามที่ดรนิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณได้กล่าวไว้
สรุปผลวิจัยชีวิตคนไทยในสองทศวรรษแห่งการพัฒนา
ที่ศึกษาคุณภาพชีวิตประชากรไทยระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
พบว่าดัชนีชีวัตรความสุขของคนไทยคือครอบครัวเกื้อหนุน
รายได้เพิ่มขึ้น อายุไขเพิ่มขึ้น
ซึ่งดัชนีชีวัตรนี้สอดคล้องกับงานวิจัยของสหประชาชาติ
ที่เคยศึกษาความสุขมวลรวมของประเทศต่างกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก
และพบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสุขอันดับสองในอาเซียน
ดัชนีชีวัตรความสุขจะเป็นไปในทางเดียวกัน
แต่จากงานวิจัยเล่มนี้พบว่า
ปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาคุ
คุณภาพชีวิตมีหลายปัจจัยคือ

คือมีเพียงรุ่นปู่ย่าตายายกับรุ่นลูกหลานที่อาศัยอยู่ด้วยกัน
เพราะรุ่นพ่อแม่ไปทำงานพบมากที่สุดในภาคอีสานและภาคเหนือ
มีครัวเรือนอยู่คนเดียวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและเป็นผู้หญิง

มีแรงงานนอกระบบกว่าร้อยละหกสิบซึ่งอยู่นอกเหนือสวัสดิการและการคุ้มครองของหน่วยงาน
ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่เป็นต้นเหตุของปัญหายาเสพติด อาชญากรรม ค้าประเวณี
นับจากนี้สิบปีเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงในระยะกลาง
ที่ดรนิพนธ์คาดการณ์แนวโน้มคุณภาพชีวิตคนไทย
ว่าจะมีปัญหาทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ไม่ค่อยดีนะครับ
เนี่ยภาพในอดีตมาเนี่ยเราเราดี วันนี้เรากินบุญเก่า
แล้วแนวโน้มไม่ใช่ดีเพราะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
เมื่อวานคุณก็ได้ยินท่าน รัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีสมคิดพูดถึงพูดถึงเรื่องเรื่องประเทศไทย คนขาดความเชื่อมั่น
ทั้งคนไทยเองทั้งคนต่างชาติขาดความเชื่อมั่นในในระบบเศรษฐกิจไทย
แนวโน้มการเจริญเติบโตใน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโตช้ากว่าศักยภาพ
เราโตมั้ง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เอง สามเปอร์เซ็นต์ เศษๆศักยภาพของเราเนี่ยเราสามารถโตไปได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหไอการที่ต่างกันละโตต่ำกว่าระดับศักยภาพไป หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินหายไปเยอะนะ
อีกอันหนึ่งที่จะกระทบกระเทือนคุณภาพชีวิตก็คือสังคมไทยเป็นสังคมชราภาพ
เดี๋ยวนี้เราแทบจะไม่มีลูกกันละแต่งงานกันแล้วก็ไม่ยอ
มีลูกเพราะคนสมัยใหม่ไม่อยากจะมีลูก
มีลูกก็อย่างมากก็คนเดียวอะไรเงี้ยน้อยมาก
แล้วแล้วอันนี้ก็คือปัญหาว่าทำให้คนจำนวนมากของเราเริ่มแก่ตัว

ถึงแม้ขณะนี้เรามีลูกหลานดูแล
แต่นึกถึงอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
เนี่ยรุ่นลูกหลานที่ดูแลพ่อแม่ของตัวเองวันนี้
ตอนหลังถ้าตัวเองแก่ใครดู

แนวโน้มปัญหาคุณภาพชีวิตที่จะเกิดขึ้นในสังคมไทยคือ
เศรษฐกิจโตต่ำกว่าศักยภาพ
ประชากรประสบปัญหาหนี้ครัวเรือน

มีหนี้ร้อยละ แปดสิบเจ็ด ของรายได้

คือลูกหลานอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย
ไม่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่
เกิดผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษา
รวมไปถึงปัญหาผู้สูงอายุที่ขาดคนดูแล
มีแรงงานนอกระบบสูงกว่าร้อยละหกสิบ
เช่นอาชีพอิสระค้าขายทั่วไป
ธุรกิจออนไลน์กิจการส่วนตัว
มีทั้งกลุ่มระดับล่างที่มีรายได้น้อย
ทำงานหนักขาดความมั่นคง
และขาดทักษะฝีมือที่เป็นที่ต้องการของตลาด
และกลุ่มที่มีรายได้สูงแต่ไม่ชำระภาษี
โรคคนรวยหรือโรคเรื้อรัง
คือโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิต
ต้องใช้งบประมาณในการรักษาพยาบาลจำนวนมหาศาล
เรื่องคุณภาพชีวิตเนี่ยผมคิดว่าครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมาก นะฮะ
เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยรัฐ
เนี่ย ความช่วยเหลือในครอบครัวนี่มาอันดับหนึ่ง
การพึ่งพาอาศัยกันการเกื้อหนุนกัน
สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันสำคัญที่สุด นะฮะ ค่ะ
แล้ว ตอนหลังพอครอบครัวไม่สามารถแก้ปัญหาเองได้แล้วค่อยอาศัยชุมชน
และสุดท้ายค่อยอาศัยรัฐ เราไม่ใช่เออะไรพอมีปัญหา
เราเรียกร้องให้รัฐมาช่วย ผมคิดเราช่วยตัวเอง ค่ะ
แต่การช่วยตัวเองภายในครอบครัวมันมีพลัง นะ
แล้วมันเป็นฐานอะไรที่เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นวัฒนธรรมของคนไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิม
เราสามารถพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาให้มันเข้มแข็ง
เมื่อกี้ก็เรียนแล้วเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดแห่งความการสร้างความสุขคุณภาพชีวิต
มีปัญหาก็แก้ปัญหากันตรงนี้นะแก้ตรงนี้ก็
เงินออมเราก็ต้องช่วยกันสร้างภายในครอบครัวก่อน

แล้ววันหลังไม่พอรัฐค่อยมาช่วยเติมที่หลัง
ค่ะ อืม โอเค นะ ครับ
แนวทางที่ภาครัฐต้องทำนโยบายสาธารณะ

ตามที่ดรนิพนธ์ได้ให้แนวทางไว้
คือ หนึ่ง ภาครัฐต้องออกแบบและจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาแบบทั่วถึง
โดยให้ความเจริญและรายได้เติบโตในทุกระดับ
รวมทั้งต้องกระจายอำนาจไปสู่ส่วนภูมิภาคและระดับท้องถิ่น
ให้เกิดการบริหารด้วยตัวเองเพื่อสร้างความเข้มแข็ง
รวมถึงส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนวัตกรรม
ให้คนในท้องถิ่นทำการเกษตรได้ยั่งยืนและมีสุข
กระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนในชนบท
ผู้บริหารและครูต้องเอาใจใส่ครอบครัวต้องสอดส่องดูแล
และจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพเยาวชน
ฝึกฝนและพัฒนาทักษะแรงงานให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โดยสร้างแรงงานที่มีความรู้เก่ามาเพิ่มภูมิความรู้ใหม่
ซึ่งต้องใช้งบประมาณและวิธีที่เป็นเลิศ
แต่หากทำสำเร็จจะยกระดับรายได้ประชากรระดับล่างขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
สร้างศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
โดยให้ภาครัฐร่วมมือกับท้องถิ่นในการร่วมกันพัฒนา
รวมถึงปรับหลักสูตรและกฎหมายการพยาบาล
เพื่อเปิดโอกาสให้สร้างบุคลากรที่มีทักษะมากขึ้น
เสริมสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง
เพราะนี่คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี